คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ
กรณีนายเอกชัยบุญรัฐอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิชั้นปีสี่นะคะ
ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนร่มกล้าวเหตุการณ์นี้เพื่อนของนายเอกชัยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีงานเลี้ยงของสถาบัน
ก็เลยต้องพกปืนกันไปป้องกันตัวเผื่อคู่อริจะมาหาเรื่อง
แล้วนายเอกชัยเสียชีวิตเพราะว่าถูกตำรวจยิง
จนนำมาซึ่งคลิปที่เพื่อนของนายเอกชัยจะไปรุมตำรวจนอกเครื่องแบบที่ใส่เสื้อยืดสีแดงอะค่ะ
แต่ทางตำรวจบอกว่าเหตุการณ์มันไม่ใช่แบบนั้น
ตำรวจเนี่ยเขาขับรถตามกันมาเป็นขบวนมีรถจักรยานยนต์นำปิดท้าย
เพราะว่าจะเอาผู้ต้องหาคดียาเสพติดไปดำเนินคดี
แล้วนายเอกชัยนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนแล้วมาประกบ
แล้วก็ยิงใส่ตำรวจเขาก็เลยต้องยิงใส่เข้าไปเพื่อเป็นการป้องกัน
นายเอกชัยก็เลยเสียชีวิตแต่ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
หลักฐานสำคัญที่สุดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ล่าสุดมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่วัดลาดบัวขาวเขตสะพานสูงก่อนนะคะ
ที่นี่เป็นที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตก็คือนายเอกชัย
ก็ครอบครัวได้ประกอบพิธีชาปนกิจศพ
ในวันนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนที่เรียนด้วยกันบวชหน้าไฟ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนายเอกชัย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
พันธาอากาศเอกนพัศกรบุญรัฐพ่อของนายเอกชัย
บอกกับทีมข่าวของเราว่าไปดูกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ
เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วค่ะ
ส่วนตัวก็สบายใจในระดับหนึ่งว่ามันมีภาพ

ภาพใช้กันได้กล้องวงจรปิดใช้กันได้
เหตุการณ์ทั้งหมดก็ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริง
ให้เป็นหน้าที่ของทนายความเป็นหน้าที่ของตำรวจ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานถึงเหตุการณ์นี้
อยากจะให้ตำรวจทำงานไปตามพยานหลักฐานนะคะ
จากดูกล้องผมก็เห็นไงเห็นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
คราวนี้เราก็ต้องอยู่ที่ ทนาย อยู่ที่ทนาย

ตำรวจเขาก็ต้องมีมีอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็ ก็จะทำไปตาม ตามนั้นหรือเปล่าอะไรแค่นั้นแหละครับ
ดูกล้องแล้วผมก็ก็สบายใจระดับหนึ่ง
ว่าเราเราเรามีเรามีมีกล้องดู ก็คือว่า
ก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงตรงนั้นก็โอเค
ปล่อยให้เป็นเรื่องของหน้าที่ของตำรวจ นะครับ
แล้วก็ ความยุติธรรม
เรียกอะไร เขาเข้ากระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ คำพิพากษาของศาล
ทีนี้ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด

จะเห็นนาทีที่รถจักรยานยนต์
และรถยนต์ของตำรวจเขาตามกันมา
แล้วก็เห็นนายเอกชัยซ้อนรถจักรยานยนต์

แล้วเขาก็จอดชิดซ้ายที่ป้ายรถเมย์เนี่ยค่ะ
แล้วนายเอกชัยเนี่ยกระโดดลงจากเบาะคนซ้อนไปยืนอย่างนี้
แล้วก็ยกปืนเปิดฉากยิงใส่รถตำรวจก่อนแบบนี้นะคะ ครับ
แล้วก็เพื่อนของนายเอกชัยก็พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์

นายเอกชัยก็วิ่งหนีไปทางด้านหน้า

เห็นนาทีที่เพื่อนของนายเอกชัยถูกตำรวจ
ที่ขี่รถจักรยานยนต์อะเตะสกัดจนล้มนะคะครับ
แล้วก็จะเห็นนายเอกชัย

แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดฉากยิงใส่ตำรวจ
ก็จะเห็นว่าฝั่งตำรวจเขาใส่ใส่เสื้อสีขาวนะ
เขาจะไปล็อกคอเพื่อนของนายเอกชัยที่ใส่หมวกกันน็อก
ก็จะบังเอาไว้ค่ะเพื่อเป็นฉากบัง
นายเอกชัยก็เดินถอยหลังยิงต่อสู้จนล้มอะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ชุดที่ตามมาไปประชิด
แล้วก็เอาหมวกกันน็อกฟาดไปที่นายเอกชัยด้วย
คือเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละใช่ไหม
จะคิดว่าเป็นคู่อริหรือมีการยั่วยุอะไรกัน
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือ
นายเอกชัยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อน
ขี่ไปดักข้างหน้ารถขบวนของตำรวจ

ใช่ค่ะก็จะเป็นข้อมูลที่ตรงกับทางที่ตำรวจบอกตั้งแต่แรก
แล้วทางผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่อยู่กระบะหลังรถตำรวจ

แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกัน

ทำไมเหมือนกับตำรวจต้องยิงซ้ำ

คือพ่อของผู้ตายบอกว่าก็

ป้องกันตัวหรือการทำตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ค่ะแต่เหมือนกับว่ายิงไปนัดแรกแล้วเนี่ย
ตัวนายเอกชัยก็ล้มไปแล้วนะ
แล้วทำไมต้องแบบถึงขั้นที่

คือไปยิงซ้ำอะไรอย่างนี้
ทีนี้ค่ะทางทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
วันนี้ก็ไปหารือกับพ่อแม่ของนายเอกชัยนะคะ
ก็ไปให้คำปรึกษาแนวทางในการดำเนินคดี

ก็เห็นว่านายเอกชัยยิงใส่ตำรวจก่อน

แต่ก็ต้องดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก่อนที่จะเห็นในคลิปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องไปดูว่าตำรวจชุดนี้ทำเกินกว่าเหตุด้วยหรือเปล่านะคะ
คือทางเรากับครอบครัวมองว่ามันเป็นยังไง

แต่ถ้าถามผมในทางกฎหมายมันก็คือการป้องกันตัว

คือตำรวจเนี่ยทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ป้องกันตัว
จากการคือถ้าเราถ้าเราดูทั้งหมดเราจะเห็นว่า
คือเด็กเด็กเขายิงก่อน เปิดก่อนอะ
แต่ทีนี้มันยังขาดอีกส่วนหนึ่ง

เรามองว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุของตำรวจ
ผมจะมองว่าเกินถ้าถ้ายิงขนาดนี้ผมว่ามันก็ไม่เกินนะ
แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งคือจุดที่หลังจากเขาล้มไปแล้ว
อันนี้มีการ มีการยิงซ้ำอีกหรือเปล่า อา
ผมว่าถ้ามันมีการยิงซ้ำมันอาจจะเป็นเรื่องเกินกว่าเหตุ
คือพ่อพ่อเขาติดใจอยู่ไหม
หลังจากเขาดูคลิปเมื่อวานแล้ว
สำหรับการจะไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆหรือเปล่า

เรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
หลังจากนี้ญาติจะนำเท่าอัฐิของนายเอกชัยไปลอยอังคาร
ที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ให้ไหลไปตามแม่น้ำบางประกงตามที่ญาติญาติตั้งใจเอาไว้
ซึ่งทางผู้กำกับสนมีนบุรีและพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
เขาก็ไปที่งานศพด้วยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการมอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพ
ชี้แจงขั้นตอนการทำคดีแล้วก็บอกความคืบหน้าทางคดีให้กับครอบครัวของนายเอกชัย
แล้วก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ไม่ต้องกังวลใจถึงแม้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับตำรวจก็ตาม
ก็ทนายรณรงค์แจ้งล่าสุดนะฮะว่าตกลงทางญาติของนายเอกชัยเนี่ย
พรุ่งนี้สิบนาฬิกาจะไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
จะไปร้องขอความเป็นธรรมกับพบชน.
ว่าทางครอบครัวเขายังติดใจกรณีที่นายเอกชัยถูกยิงไปแล้ว
จนล้มลงไปแล้วค่ะอ่าทำไมถึงมีการเข้าไปอีก
มีการยิงซ้ำหรือไม่จนเขาเสียชีวิต
ซึ่งตรงนี้จะเป็นเกินกว่าเหตุหรือไม่
ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับทั้งสองฝ่าย
ยังไม่มีการควบคุมตัวใครนะคะเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน ครับ
แต่เราก็ได้เห็นภาพจากล้องวงจรปิดแล้ว ค่ะใช่ค่ะ